ในช่วงแบบนี้หลายคนหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะคุณผู้ชม
สายบุญทั้งหลายโอ้โหอดอดไปทำบุญที่วัด
แต่ไม่เป็นไรค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำบุญที่วัด
เนื่องจากว่าเรากลัวโควิดถูกต้องไหม
หมอไก่พพาธินีเขามีวิธีแนะนำง่ายที่ทำได้อยู่กับบ้าน
นั่นก็คือการกราบไหว้พระในบ้าน

ปัดกวาดทำความสะอาดไหว้เจ้าที่
หรือไม่ก็ทำบุญแบบออนไลน์ก็ได้
ซึ่งก็จะได้บุญกุศลทางใจไม่แพ้กันค่ะ
หลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปในเรื่องของพระในบ้าน

หรือว่ามีการเปลี่ยนน้ำพระพุทธรูปบ้างนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงหรือว่ามีการสวดมนต์บ้างนะเพื่อเป็นการเสริมดวงก็ได้
อาจจะมีการไหว้พระส่งน้ำพระหรือว่าทำความสะอาด
ทำความสะอาดหิ้งพระก็จะยิ่งดีค่ะ
แล้วก็เป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้เช่นกัน

เราทำได้ง่ายเริ่มจากภายในบ้าน

เราคิดดีเราก็ได้บุญแล้วนะคุณ
ส่วนสองราศีที่ในช่วงระหว่างเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนี้
จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือไม่ก็อุบัติเหตุ
จะเป็นราศีใดเดี๋ยวรอฟัง
และมีวิธีทำบุญแก้เคล็ดง่ายได้ที่บ้านยังไง
มูทั้งหลายขยับมาฟังกันเลยจ้ะ
ชาวราศีเมษกับชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงนี้

ตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุ

ก็ขอให้เหมือนกับว่าเป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อ
อาจจะเป็นการงดทานในวันพระก็ได้

ก็ทำบุญได้ง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม

งการปีนี้นะคะก็ส่งน้ำพระอยู่ที่บ้านเบาเงียบคนเดียว
แบบนี้น่ารักดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ